อย่าตัดเงินเลยแค่นี้ก็ช้ำพอแล้ว
ก็เจ๊ไม่อยู่มึงก็มาสายตลอด
ไม่สายได้ไงก็รถเสีย

จานจ่ายแค่นี้ก็ไม่เห็นจะยากเลยเออ

ถ้าอยู่ในคลองนะให้ซ่อมด้วย อ้าว
ไอ้นี่ย้อนไอ้นี่ย้อน นี่นี่นี่

รถเป็นอะไรเสียอย่ามาโกหกอย่ามาอำ
ถอยแล้วมันลงไปในคลอง
ก็เลยรีบมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาแท็กซี่
จะมามีปัญหาช้าตรงแท็กซี่เนี่ย

เฮ้ย แก๊สหมดหรือเปล่าไปเติมแก๊สมั้ง

เติมที่ไหนแล้วก็มันจอดอยู่หน้าปั๊มแก๊สอยู่แล้ว

คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง หรือเปล่า เราก็โมโหนะ

นี่ไปเปิดประตูฝั่งคนขับด่าเลยพี่ผมด้วย
อ้าว และคนขับไม่ว่าอะไรเหรอ โอ้โห

ใช่เลยคนขับไม่อยู่
ก็เลยรอตั้งนานกว่าอีกคันจะมา

คนขับแท็กซี่ทำไมชอบยุ่งเรื่องคนอื่นจัง

เราขึ้นไปนั่งปั๊บแทนที่จะขับไปหันมาถาม

พี่ อ้าว

มใช่ไหม เออ
จะไปกับเราด้วยหรือไงก็ไม่รู้ เขาจะ
เขาต้องถามแล้วมาส่ง ถูก เอ และ

ว่างว่างเนี่ย ว่างก็แทนที่จะอยู่บ้านช่วยเมียซักผ้าล้างจาน เออแล้วไง
เอารถมาขับเล่นกันนะ เออ
ว่างหมายถึงว่าเออว่างผู้โดยสารจะได้รู้ว่าเออขึ้นได้หรือไม่ได้
เซ็งจริงเลยว่ะ เฮ้ย

เฮ้ยลุมลุย

เฮ้ย
ไม่เจ็บเลยอะ จิตมันแข็ง จะเจ็บได้ไงผมมีหมวกนันก๊อก เขาเรียกหมวกกันน็อก
ครับพี่ เออกันก๊อก เฮ้ย

เอ้า แล้วมันช่วยอะไรได้อะ
เอ้ามันจะได้กันน็อกไง
จดแต้มไง เฮ้ย โอ้ยแต่งตัว
เฮ้ยนี่มันน้องชายนักแข่งรถชื่อดังนี่

จุ๊กจู อะไรจุกจู

เนี่ย บอกแม่ก็
แรก แล้วเราชื่ออะไร อะไรวะ

ธิดาเหรอ โธ่ ตาอะไร

แล้วชื่ออะไร อะไร กงกิงเฮ้ย บ้า เบิร์ดเอง อ๋อเบิร์ด
พี่ชายเป็นนักแข่งรถที่บ้าน

ขายน้ำหอมไงแบ่งขายตลาดนัด

ไอ้นี่เขาแข่งรถเหมือนพี่ชายอะล่ะ เอ

แสดงว่าเป็นช่างช่างซ่อมเครื่องรถ

ล้างรถแข่งนะ อ๋อแล้วใส่หมวกกัน

มา ลากรถมาไปสักไกลเลยอย่าไปไกลเนี่ยตรงนี้พอ ลากโอเค
รถมอเตอร์ไซค์มา โอ้ยดูนี่ทำให้น้องมาดู ไปจูงรถมอเตอร์ไซค์มา เออจูงนี่มันจูงวัวแล้วมอเตอร์ไซค์อะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์เขาดู เออ

สตาร์ทเครื่อง โอ้ย โอ้ยรุ่นใหม่ใช้กดปุ่ม เออ

จะไปล้างรถ เฮ้ยที่บ้านมีรถอะไรบ้างเนี่ย ครับ

เข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮุนไดปอร์เช่
ปาเจโร่วีโก้โตโยต้าแลนเซอร์ลัมโบกินี่
ซิตี้แคมเมอรี่ทีด้าอาทิตย์ไททันฟอนเทีย
นิสสัน บี เอ็ม ดับเบิลยู มิตซูซูมารุ

ซูบารุด้วยไม่ใช่ซูบารุ รุ่นใหม่ แล้วเวลาขับเวลาแข่งเนี่ย ครับผมไม่ใช่ รุ่นใหม่
ไปจังหวัดอะไรมั่ง อยุธยาที่เดียวเหรอ?ไปอยุธยาครับ
ก็เป็นอยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่ลำปาง
ตังสงขลาสิมิลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่จันทบุรีเมืองทองลำปางสปูนลำพูน
พอแล้ว ครับ ไอ้น้อง พอแล้ว
เนี่ยเอางี้ละกันพี่ช่วยเลย
นี่คือกลวยฮะกลวยเติมน้ำกัน
ราคาไม่แพงน้อง อุปกรณ์ใช้เกี่ยวกับรถ
เอาไปพี่ให้ อันนี้ดีกว่าถูกสุด
ม่านบังแดดสีดำกับสีบอล ไอ้น้องครับหันมาแล้วดูนี่

ดี๋ยวอันนี้จุ๊บติดลมยางอันนี้ถูกกว่าสิ

เดี๋ยวครับแล้วอุปกรณ์รถยนต์อันไหนถูกสุดล่ะพี่

นั่นน่ะสิ อุปกรณ์ ส่งแบบวัยรุ่นวัยรุ่น ไม่

ตายเถอะวะ อุปกรณ์แต่งรถแบบ
ว้าอะไรให้มันเน้นเน้นหนักหนักหนักเลย หมุน หมุนปั๊บ หมุนมา หมุนไป ได้ครับอุบะก่อนนะให้ตายเถอะ อุบะอุปกรณ์แต่งรถแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
นักคอมของเราวัยรุ่นไม่เบาจริงครับตอนนี้
ให้แก๊งป่วนพักเหนื่อยสักครู่ช่วงหน้า
มาช่วยคุณอ้อมลุ้นกับโจทย์ข้อนี้กันต่อครับ
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ

มาคนเดียวรับเงินรางวัลคนเดียว

เอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่